มากันเป็นทีมคุณผู้ชมคะก็จะแบ่งหน้าที่กันนะคะมีฝ่ายปฏิบัติงานกับฝ่ายดูต้นทาง แล้วทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็มีวิทยุสื่อสารเอาไว้ติดต่อกันนะคะ ฮะ
เรื่องนี้เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้เอามาเตือนภัย
คือเข้ามาในบ้านอุปกรณ์งัดแงะครบนะคะ
เจ้าของบ้านบอกว่าน่าจะไม่ต่ำกว่าสองคน
ทีมหนึ่งก็จะคอยสังเกตการณ์ว่าบ้านไหนนะ
คอยดูเป้าหมายตรวจสอบความเสี่ยง
ส่วนอีกทีมนึงเนี่ยก็เป็นคนงัดแงะบ้านที่เป็นเป้าหมายนี่แหละ
แต่บ้านนี้งัดเข้าไปแล้วเนี่ยเจอลูกสาวเขานอนอยู่ในห้อง
คนร้ายก็เลยตัดสินใจยกเลิกภารกิจนะคะแล้วก็

คือบอกคนข้างในบอกว่าอย่าเพิ่งออกมานะ
รถข้างบ้านเขากำลังขับออกไปพอรถออกไปปุ๊บทีม
อยู่ข้างนอกก็ส่งสัญญาณบอกรถไปแล้วปลอดภัยออกมา
บอกว่ารู้สึกแย่มากเลยเจอเหตุการณ์นี้มาแล้ว สองสาม ปีก่อน
ก็เจอมาทีนึงแล้วครั้งนั้นถูกขโมยพระเครื่องเลี่ยมทอง
แหวนเพชรเยอะอยู่แต่ว่าคนร้ายก็ยังจับไม่ได้นะคะ
ครั้งนี้ก็เจออีกแต่ว่าสำคัญเนี่ยคือห่วงลูกสาวที่อยู่ข้างใน
จังหวะนั้นถ้าลูกสาวตื่นมาเจอเนี่ยไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างค่ะ
กับเสียงพูดได้ยินเลยว่า Fortuner ออกแล้ว ก็คือมันยังไม่ให้คนนี้ออกไปเพราะ Fortuner เข้า
บ้านเขากำลังออกพอดีออกแล้วแล้วพอเสร็จแล้วก็ออกมาออกมาแล้วก็
เสียงก็หายไปเลยเขาก็ออกไปตอนนั้นผิดหวังมาก
ครั้งอะครั้งแรกก็จับไม่ได้ครั้งสองเอาอีกแต่เอาอะไรไปไม่ได้
แต่ว่าถ้าเกิดลูกเราตื่นขึ้นมาเนี่ยจะทำไง
ถ้ามันฆ่าลูกเราตีลูกเราเราจะเป็นยังไง
ถึงจะทรัพย์สินเสียเราไม่กลัวหรอกแต่ว่าคนมันไม่ปลอดภัย
คือมีการเข้าบ้านเขามาได้
แล้วยังมีการประสานงานกันระหว่างคนข้างในกับข้างนอกด้วย

สวมถุงมือมีวิทยุสื่อสารนี่มืออาชีพชัด
คุณผู้ชมข่าวต่อไปไปดูความคืบหน้ากรณี